ก็ใกล้จะผ่านพ้นวันวาเลนไทยแล้วนะครับแต่ว่าบรรดาคนในวงการกีฬานะครับ
ก็แสดงความรักต่อกันตลอดทั้งวันนะครับเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
มาให้นะครับในสื่อโซเชียลมีเดียของแต่ละคนครับ
เริ่มที่คู่นี้ก่อนครับระหว่างปัณวิทย์ทองน่วมนะครับ
หรือว่าน้องตะวันกับทางน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
ทั้งคู่ก็โชว์หวานผ่านทางอินสตาแกรมนะครับ
ซึ่งเป็นสื่อส่วนตัวของแต่ละคนเป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะว่าติดงานหนึ่งคน
แล้วก็เมย์เนี่ยมีโปรแกรมสำคัญในการฝึกซ้อมนะครับที่บ้านทองหยอด
ทั้งคู่ก็มีการได้โพสต์ภาพหวานนะครับถึงกันและกัน

เพื่อเป็นการตอกย้ำในวันแห่งความรัก
แต่ว่าก่อนหน้านี้๑วันก็ไปเจอกันมาแล้วนะครับ
ส่วนในวงการฟุตบอลครับพี่ซิโก้
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับถือว่าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
แล้วเป็นหัวหน้าพ่อบ้านอย่างดีครับพ่อบ้านใจกล้านะครับ
นี่ครับ น่ารักมากนะครับ
ภรรยาของเขาเนี่ยก็เดินมาให้ดอกไม้นะครับ
แล้วก็มีการสลับกันเอาแก้มชนแก้มนะครับ

ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ดีที่สุดเลยนะครับ
สำหรับนักฟุตบอลอาชีพที่ต้องดูพี่โก้เป็นตัวอย่างเลยครับ

ดาวเตะทีมชาติไทยนะครับก็โพสต์รูปในวันแต่งงาน
กับข้อความแฮปปี้วาเลนไทยกับภรรยาของเขาก็คือน้องเบสนะครับ
เจอร์แฟนสาวดารานะครับพร้อมข้อความว่า Happy Valentine Day ผู้หญิงที่วิเศษที่สุดในโลก Love you อดิศรพรหมรักนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับนี่ครับจากเมืองทองยูไนเต็ดก็โพสต์บน ไอ จี กับแฟนสาว
ข้อความวาเลนไทยเดย์เหมือนกันเช่นเดียวกับ
มงคลทศกรัยนะครับแนวรุกทีมชาติไทยของเมืองทองหนึ่งคน
มาเป็นครอบครัวนะครับทั้งภรรยาแล้วก็น้องมาวินลูกชาย
และปิดท้ายที่วิลาวันอภิญญาพงศ์
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็โพสต์ภาพนะครับ
กับว่าที่เจ้าบ่าวนะครับมีช่อดอกไม้ด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวทั้งสองคนจะแต่งงานกันในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ